ต่อที่จังหวัดบุรีรำนะฮะอดีตนักโทษคดียาเสพติดเพิ่งจะพ้นโทษ
แต่ว่ายังไม่เลิกพฤติกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
การทำผิดในครั้งนี้ไปดึงเด็กมาเกี่ยวข้อง
หลอกล่อเด็กปสองอายุเก้าขวบมาเป็นเด็กเดินยาให้
แลกกับค่าจ้างหนึ่งร้อย สองร้อยแล้วก็เอายาบ้าให้เด็กคนนี้เสพด้วย
ตัวเองทำผิดยังไม่พอยังไปดึงเด็กเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วย
นายคนนี้คือนายวีรศักดิ์คงสุกหรือว่าในกงอายุยี่สิบห้าปี
ตำรวจก็เข้าไปจับกลุ่มและสอบปากคำนะฮะ
เขาถูกรวบตัวได้ที่บริเวณริมแม่น้ำมูล
ขณะที่นั่งตกปลากับเพื่อนอย่างสบายอกสบายใจ
ตรวจค้นก็ไปเจอยาบ้าในตัวเขาหนึ่งร้อยเมตรบรรจุใส่ถุงพลาสติกซุกซ่อนเอาไว้ในกระบอกไม้ไผ่
ตำรวจก็ยึดไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดพร้อมกับคุมตัวนายวีรศักดิ์ไปสอบประคำเพิ่มเติม
ก่อนหน้านี้ตำรวจเขาสืบทราบมาว่าวีรศักดิ์เนี่ย ก็รู้แล้วฮะมีประวัติยาเสพติดมาโชคโชน
แต่ ดันไปหลอกล่อ นะฮะหลอกล่อให้เด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุเก้าขวบเรียนชั้นปสอง นะฮะไป เดินยา
ตำรวจก็ไปล่อซื้อยาจากเด็กคนนั้นนะฮะขณะที่ทางด้านของเด็กเด็กเนี่ยกำลังทำทีนั่งตกปลาเพื่อรอส่งยาบ้าห้าเม็ดให้กับลูกค้าอยู่เนี่ย
ตำรวจก็เข้าไปจับกลุ่มพอจับกลุ่มเสร็จเด็กคนนั้นซัดทอดว่ารับมาจากนาย
วีรศักดิ์ก็เลยติดตามขยายผลซุ่มดูว่าวีรศักดิ์เองก็ไปนั่งตกปลาอยู่
ก็เลยไปจับกลุ่มตัวมาได้พร้อมกันนะฮะ
ผลตำรวจตรีรุธพลนวรัฐผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำนะฮะ
สอบประคำนายวิรสัก นะฮะผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพ นะฮะ
ว่ารับยาบ้ามาจากชาวลาวแล้วก็นำมาขายต่อ
ยอมรับเลยว่าให้เด็กชายคนนี้เป็นคนปล่อยของหรือว่าส่งยาให้จริง
แต่อ้างว่าผมไม่ได้บังคับเด็กนะเด็กสนใจสมัครใจทำเองผมไม่ได้บังคับเลย
เขาทำงานแลกเงินผมก็ให้ร้อยหนึ่งบ้างสองร้อยบ้างสามร้อยบ้าง
แล้วก็ให้ยาบ้าเสพครั้งละสองเม็ดเป็นค่าจ้าง
ก็นี่ไงก็เอาทั้งตังค์เอาทั้งยาบ้าล่อเด็กนี่ไงเด็กจะสมัครใจได้ยังไง นะฮะ
ทีนี้วิทยาศักดิ์เองเขาบอกว่าเขาเคยถูกจับติดคุกมา
เรื่องของคดียาเสพติดแล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองในผิดกฎหมาย
เพิ่งจะพ้นโทษมานะไม่เข็ดหลาบนะครับคุณผู้ชม
สุดท้ายออกมาก็กระทำผิดซ้ำซากแล้วก็ดึงเด็กเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะ
ตัวเขาล่าสุดถูกแจ้งข้อหาไปมียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
และยุโยงส่งเสริมให้เด็กเยาวชนกระทำผิดกฎหมาย
และหากพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำผิดฐานค้ามนุษย์ ไปหลอกล่อเข้ามา
ไปเอาตัวเข้ามาจากพ่อแม่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อ
ก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะฮะ
ขณะที่เด็กผู้ชายคนนั้นอายุเก้าขวบปสองที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
ตอนนี้ยังเรียนอยู่นะครับนะฮะยังเรียนหนังสืออยู่
ก็เลยต้องประสานไปทางโรงเรียนและชุมชนดูแล
แล้วก็เตรียมขยายผลว่าการใช้เด็กแบบนี้เป็นเหยื่อเนี่ย

สิฮะตอนนี้ก็เสพยาติดยาไปแล้วเรียบร้อย
หลอกด้วยเงินล่อด้วยยาได้เงินด้วยเพราะเด็กมันติดยาแล้ว

พ่อแม่ผู้ปกครองเห็นพฤติการแบบนี้นะครับ
ลองหลอกถามลูกดูบ้างนะ
บางทีได้สตุ้งสตางค์ไปซื้อของเนี่ยเอามาจากไหนนะครับ